มาช่วยแม่ช่วยทำอะไรไปดู
โอ้ นี่ไง สัตว์นำโชคของแท้ น้องคือแมว จริง

ดูไหมแล้วลูกค้า เยอะ โอ้ ดิฉัน ว่าไม่แมวกวักนะแมวเกาะ
เออถูกมันต้องเกาะก่อนมันเลยไม่มีมือให้มากวัก
แต่ว่าใบหน้าของน้องนี่แหละนะคะเป็นการกวักลูกค้ามาดีเลยทีเดียว
แล้วน้องแต่งตัวชุดโกโกวาพร้อมกับใส่สร้อยแบบแนวฮิปฮอป
โอ้โห มีแว่นคาดหัวด้วย
มันนิ่งได้ใจนะ มันนิ่งเนอะมันอยู่ได้ไงอะมันนิ่งมากอุ้ย
แล้วไม่ได้มีแค่ชุดโกโกวานี่น้องยังมีชุดแบบชายทะเล
มีแบบชุดสวยแบบนี้มากมายช่วย
นี่ตุ๊กตาหรือแมวอะ น่าเอ็นดูนะคุณน้อง
ฟิลน่ารัก น่ารักน่ารัก